เรื่องของจราเข้ที่ชาวบ้านสองฝั่งแม่น้ำปิงในเขตอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกเขาเห็นเห็นจราเข้ซ่อนตัวอยู่กับบรรดาเหล่าผักตบอยู่ในแม่น้ำปิง
เป็นไปได้จะใดนะฮะเพราะว่า ธรรมดาเนี่ยแม่น้ำปิงกับใครเจอจระเข้นะ มันมา
มันมาได้ยังไงนั่นน่ะสิมันมาได้ยังไงนะคะแล้วก็
จอจราเข้อยู่ในแม่น้ำปิงเป็นการเตือนกันออกมาอยู่นะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าพบจริงหรือไม่จริงก็คือทุกคนก็พยายามช่วยเหลือ
ทั้งฝั่งของผู้สื่อข่าวเองก็เอาโดรนขึ้นไปบินช่วย
แล้วก็ทางฝั่งของประมงเองก็พยายามที่จะช่วยอยู่นะคะ
เผื่อมันจะไปทำอันตรายใครถ้ามันมีจริงนะคะ
นี่ชื่อเฟซบุ๊กนะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
โพสต์ภาพเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำปิง
บอกว่าให้ระวังจราเข้ช่วงนี้หน่อยนะ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากชาวประมงว่า
ไปเจอจราเข้ตัวใหญ่เลยยาวประมาณสองเมตร
อยู่ในลำน้ำปิงระหว่างบ้านท่าปู่แดง
ไปจนถึงทางสองแควร์ตำบลขัวมุงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ในภาพที่ชาวบ้านถ่ายได้เนี่ยจราเข้เขาลอยตัว
ซ่อนอยู่ในกอผักตบชาวาข้างลำน้ำปิ่ง
ทีนี้ก็เป็นชีวิตใครชีวิตมันไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าถ้าชีวิตฉันลงแม่น้ำแล้วเจอจอราเข้แบบนี้
ชีวิตฉันจะตกอยู่ในอันตราย
แต่ตอนแรกที่เจอก็ต้องชีวิตใครชีวิตมันเหมือนกันนะ

กล้าออกมาพายเรือไปหาปลากันแล้วค่ะ
เอาโดรนขึ้นไปเลยตอนแรกไปสอบถามก่อน
ไปสอบถามเดินทางลงพื้นที่ไปพบนายอุดมพงจา
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านท่าสองแควร์
ตำบลสันทรายอำเภอสารพีเจ้าของพื้นที่
บอกว่าเรื่องนี้เขาบอกว่ามีลูกบ้านสองคน
จราเข้จริงนะนอกจากนี้จราเข้ยังเข้าไปติดอวนริมตลิ่ง
ก่อนที่จะดิ้นหลุดไปอีกด้วยผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้
เจ้าหน้าที่ประมงจะเข้าไปดูช่วงบ่ายวันนี้แหละค่ะ
โดยผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศแจ้งเตือนลูกบ้านให้ระวัง
ตามเสียงตามสายเนี่ยประกาศบอกเจอหรือไม่เจออันนี้
ระวังไว้ก่อนห้ามประชาชนลงเล่นน้ำปิงตอนนี้

ประกาศว่าบัตรเดียวนี่นะมีข่าวเจอจอละเข้ที่แม่น้ำปิง
ในหมู่บ้านของเฮาเออทุกคนเนี่ยเฝ้าระวังกันเนอะนะ
เวลาจะไปตกปลากันเนี่ยฮือเฝ้าระวังกันตัว

ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่นอกจากไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ก็ต้องไปใช้โดรนบินสิคะไปสำรวจกันสักนิดนึง
สองฝั่งลำน้ำปิงแต่เท่าที่สำรวจยังไม่พบสิ่งผิดปกติ
สำหรับน้ำปิงเนี่ยมีต้นทางไหลมาจากอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
หลายอำเภอเลยนะก่อนที่จะไหลไปยังเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก
แต่ทีนี้ปกติแล้วจราเข้เขาไม่อยู่ในน้ำไหลไงคะ
เขาก็สงสัยว่าสรุปแล้วไปเจอได้ยังไง
ถ้าหลุดมาจริงเขาจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเขาจะอยู่ยังไง
เพราะเขาไม่ถนัดนะน้ำไหลน้ำไม่ชิน